คุณผู้ชมคะเราทั้งสองคนเนี่ยเป็นสายธาตุแมว
คุณสืบสกุลดิฉันอารยาเนี่ยนะคะเลี้ยงแมวทั้งคู่
ทีนี้ก็เลยจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับแมวมาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ก็จะเป็นวัยเด็กอยู่ แต่พอ หนึ่งถึงหก ปีเนี่ยเขาจะเป็นโตเต็มวัย
แล้วพอเจ็ดปีขึ้นไปนี่เริ่มแก่แล้ว
พาไปดูครอบครัวหนึ่งค่ะเขารักแมวมาก
แมวเขาอายุเจ็ดปีแล้วมันก็ตาย
ทีนี้พอแมวตายเนี่ยเขาจัดงานเหมือนกับคนเลยค่ะคุณผู้ชม

แมวตัวนี้ชื่อว่าน้องถุงเงิน

นี่เอาจริงนะถ้าเกิดว่าไม่บอก
หรือว่าไม่เห็นรูปที่ตั้งในงานศพนี่คือไม่รู้เลยนะ

แต่นี่คืองานศพของน้องถุงเงิน

แมวเพศผู้อายุเจ็ดปีเป็นแมวพันธุ์ไทยนี่แหละ
สีเขาเนี่ยน่ารักด้วยนะสีน้ำตาลขาว
แล้วงานนี้ก็จัดขึ้นที่บ้านเลขที่ สี่สิบเจ็ดทับสี่ ที่หมู่สี่ อำเภอสามโคกปทุมธานี
แล้วเจ้าภาพเขาก็ให้มีวงปี่พาดไทยบันเลงชุดใหญ่เลยนะคะ
มีรำมอนหน้าศพแมวเอามีพระสงฆ์สี่รูป
สวดพระอภิษฐรรมเหมือนกับงานศพคนแล้วก็มีการประดับดอกไม้ที่หน้าโลง
มีดอกไม้จันทร์วางครบเลย เจ้าของของเจ้าถุงเงินเนี่ยนะคะ
ก็คือคุณตาสำรานอยู่เก ตอายุ หก สิบเจ็ดปีคุณตาบอกว่า ครอบครัวเนี่ย ครับคุณพี่ครับผมอยาก ให้
ก็เป็นคนที่รักสัตว์มากแล้วก็เอาน้องถุงเงินมาเลี้ยง
ครอบครัวทุกคนก็ผูกพันแล้วเวลากลับมาบ้านเนี่ย
ถุงเงินเขาจะรู้เขาจะวิ่งเข้ามาหาจนเมื่อวันก่อนเนี่ย
ถุงเงินเขาก็มีอาการคือตัวเหลืองทีนี้คนในครอบครัวคิดว่าเขาไม่สบาย
ก็ดูท่าทางก็กินข้าวไม่ได้เอาก็ปล่อยถุงเงินเอ้ยนอนเล่นอยู่ในบ้านนะลูก
มาเจออีกทีนึงเนี่ยถุงเงินไปแล้วไปดาวแมวแล้ว
คือน้องไม่หายใจแล้วนะคะครอบครัวด้วยความรักแล้วก็ผูกพัน
จึงมีการจัดงานศพทำบุญอุทิศให้กับน้องถุงเงินเนี่ย
เป็นวาระสุดท้ายแล้วก็เดี๋ยวจะนำร่างของถุงเงินเนี่ยนะคะ
ไปทำพิธีชาปนกิจในวันนี้นะคะ
นี่ก็เป็นความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์เลี้ยงคนกับแมวนะคะ